ส่วนที่จันทบุรีค่ะสำหรับการดำเนินการของญาติญาติผู้เสียชีวิตตอนนี้รวมตัวกันแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะฟ้องร้องบริษัทรถตู้ร่วมบริการให้เป็นคดีตัวอย่าง
เพราะไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้กับใครที่ไหนอีกนะคะ
โดยที่วัดธรรมาสนักบุญโปรแตสบ้านท่าแฉลบอำเภอเมืองจันทบุรี
ญาติญาติก็เคลื่อนศพของนายกันตินันไทยตรงหรือว่าน้องคิว
อดีตนักกีฬาบาสเก็ตบอลเยาวชนจังหวัดจันทบุรี
หนึ่งในผู้เสียชีวิตจากรถตู้ก็กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องคนรู้จักเพื่อนอดีตนักเรียน
แล้วก็เพื่อนนักกีฬาบาสเก็ตบอลค่ะ
ซึ่งทางญาติซึ่งนับถือศาสนาคริสต์เนี่ย
ก็ได้ตั้งศพประกอบพิธีมิซาทุกคืนจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนี้
นายพงพัฒน์วงตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ก็ได้นำพวงหลีดไปแสดงความไว้อาลัยงานศพ
แล้วก็ให้กำลังใจพ่อแม่รวมถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ด้านนายเกษมสรรและนางเกษราไทยตรงคุณพ่อและคุณแม่ของน้องคิวเนี่ย
พูดทั้งน้ำตานะคะว่าจะฟ้องร้อง
อยากที่จะฟ้องร้องเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างกับบริษัทรถตู้ร่วมบริการที่ทำให้เกิดการสูญเสียครั้งนี้
จำเป็นต้องออกมารับผิดชอบมากกว่าแค่ให้ตัวแทนบริษัทประกันเป็นผู้ดำเนินการ
ซึ่งทางจังหวัดเองก็พร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการประสานงานตามความต้องการของผู้ได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
และทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุนะคะมีสามอย่างที่ต้องพิจารณาว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
หนึ่งก็คือสภาพของตัวรถว่ารถมีความพร้อมในการใช้งานหรือเปล่า
สองก็คือสภาพความพร้อมของคนขับว่าคนขับมีความพร้อมไหม
สามก็คือเรื่องของถนนมันมีจุดบกพร่องอะไรบนถนนหรือเปล่า
เป็นสามอย่างหลักๆที่คนต้องพิจารณากันว่าสาเหตุมันมาจากตรงไหนนะคะ